นี่นะคะตามคลิปจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ลงมาจากรถมาที่หน้าบ้านหลังนึงแล้วก็ไปหยิบกรวยจราจรที่วางอยู่ไปใส่หลังรถตัวเอง นี่ค่ะหยิบไปแล้วนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเห็นเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เอาน้ำไปสาดใส่กำแพงบ้านนี่ค่ะ นี่ฮะ ครับ
หลังจากนั้นก็กลับไปที่รถนะคะ ใช่ ใช่จอดอยู่หน้าบ้านเหมือนกับเอาก้อนหินไปขว้างใส่ นี่รถของทาง น่าจะเจ้าของบ้านที่จอดอยู่ตรงกำแพง
อะ อืม เนี่ย แล้วก็ไป คำถามคือคุณทำแบบนี้ทำไม นี่นะคะ จากคลิปคลิปนี้เนี่ยเราตามให้ค่ะ เออ แล้วก็ ไปแล้ว ครับ
เราให้คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเลยนะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่ย้อนกลับมาแล้วก็จะ
ปูนไปขวาง เอาเสาปูนไปคว่งไปเครื่องอะไรพวกนั้นด้วยนะ ใช่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะ
ก็เนื้อที่สักประมาณห้าสิบตารางวาได้นะคะหน้าบ้านมีกล้องวงจรปิดอยู่สี่ตัว
สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งปฐุมธานีจอดอยู่นะคะคันนี้ค่ะครับแต่สภาพเหมือนกับไม่ได้ใช้งานนานแล้ว
เกาะเยอะเลยกระจกหน้ารถมีรอยแตกร้าวนะคะ
ในบ้านหลังนี้มีสุนัขอยู่หลายตัว นางสาวพกามาศ
กิตติวงรัฐอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของบ้านขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาพอดี
เจอกับนักข่าวของเราเราก็เลยคุยนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อวันเกิดเหตุเนี่ย
คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสี่ทุ่มกับห้าทุ่มได้แล้ว
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านตอนเช้าเนี่ยเธอกลับมาอ้าว
มีคราบน้ำมันอยู่ในบ้านแล้วลักษณะเหมือนถูกสาดเข้าไป
อืม เป็นน้ำมันนะฮะ ไม่ใช่น้ำนะเธอบอกเป็นน้ำมัน ใช่
เธอก็เลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ
บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นคนในซอยเดียวกัน
บอกว่าคือเหมือนกับมีบางคนบางกลุ่มไม่ค่อยชอบเธอ
เมื่อหลายปีก่อนเธอว่าจ้างคนในซอยมาถมที่ดินบ้านของเธอ
แต่ถมไม่ครบตามจำนวนที่ตกลงไว้มันก็เหมือนกับว่าเกิดปัญหาสะสมมา
มาวางไว้ขวางไว้แบบนี้ อืม ใช่ค่ะ มันหนักอะนะ
นี่นี่ทุ่มใส่รถเลย เธอบอกว่าคือเหมือนกับมีคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่อะค่ะ
เข้ามาสร้างถนน แต่เว้นถนนหน้าบ้านเธอบ้านหลังเดียวเลย ไม่มีถนนหน้าบ้านไม่ทำให้ เธอก็เลยไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามา
ไม่ได้รับการตอบรับก็เลยมีการนำกลวยนำเสาปูน
กั้นถนนครึ่งเลนเอาไว้ไม่ให้รถผ่านเพราะว่าทุกครั้งที่น้ำท่วมฝนตก
น้ำจากถนนเนี่ยมันไหลเข้าบ้านเธอ
เธอบอกเธอได้รับความเดือดร้อนมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ย
อาจจะทำให้คนบางกลุ่มแถวนั้นไม่พอใจเธอค่ะ อืม
กลุ่มคนที่ในซอยนี้แหละค่ะ
ทำเพื่อเพื่อว่าแบบเจ็บใจไงฮะเพราะว่าพี่ร้องเรียนหนึ่งพี่ร้องเรียน
สองคือมาหาว่าหมาเนี่ยเลี้ยงหมาก็หมาจรจัด
เขาอยู่ในบ้านเขาเขาไม่ได้ออกมาอ่า
คือแบบคือพยายามที่จะแบบว่าหาเรื่องให้เรามีเรื่องไงคือสู้พี่ไม่ได้พี่ร้องอยู่ไงฮะ อืม อันนี้ผมถามนะพี่ รถเนี่ยที่มันจอดเนี่ยแล้วก็ของพวกเนี้ยมันมันกีดขวางการจราจรไหมทำให้ชาวบ้านเขา สร้างความเดือดร้อนหรือว่า
เดือดร้อนนะคะคุณไปดูตรงตรงว่าเขาจอดอย่างนี้เหมือนกันทุกคนนะคะอ่าแล้วน้ำแล้วน้ำเนี่ยทะลักเข้ามาเป็นหลุม

ป่านะคะตรงนี้คือป่าคุณก็เข้ามาเหยียบตรงนี้หมดแล้วน้ำพอทะลักนี่ก็ทะลักเข้าในบ้านดิฉันนะคะทำไมคุณไม่ทำให้มันเสมอกันล่ะฮะ อ่า ใช่ ใช่ค่ะไม่ทำถนนว่างไว้อย่างเงี้ยค่ะ คือทั้งซอยเนี่ยมี แค่บ้านพี่ที่ไม่ได้ทำ ถนน
แล้วรัดถนนไปได้ยังไงคะดิฉันร้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็เพิกเฉย
อยู่ภายใต้กฎหมายไทย อ่ากฎหมายเขามีคุ้มครอง
ไม่ใช่จะมาใช้อิทธิพลไม่ได้ นี่ค่ะเจ้าของบ้านหลังนี้
ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะครับทีมข่าวของเราบอกว่า
งั้นเดี๋ยวไปขอข้อมูลจากชาวบ้านคนอื่นที่อยู่แถวนี้บ้าง
อาจจะได้ฟังสองข้างเลย ครับ ก็ไปคุยมานะคะ
ชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า
คือถนนมันพัง คือชาวบ้านเขาบอกว่าที่ถนนมันเป็นแบบเนี้ย นี่ฮะ
ก็เพราะว่าทางเจ้าของบ้านหลังนี้ทำให้พังอุ้ยอืมอ่านี่นี่คือถนน
นี่ถนนของหน้าบ้านหลังอื่นอื่นนะคะเจ้าของบ้านหลังเมื่อสักครู่บอกว่า
ทำไมหน้าบ้านเธอมันไม่เป็นแบบนี้อะ นี่เขาลาดยงลาดยาง
ทำไมหน้าบ้านเธอเป็นแบบนี้ อยู่หลังเดียวเลยเธอบอกหน้าบ้าน
เออ แต่ชาวบ้านบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะเจ้าของบ้านหลังนี้แหละ อ้าว
คือพอทำถนนเสร็จใหม่ใหม่เนี่ยนะคะเจ้าของบ้านหลังเนี้ยอยู่ดีดีก็เอาจอบเอาเสียมไปขุด
เอาน้ำไปฉีดถนนมันเลยพังทั้งที่คือมันยังไม่เสร็จดี
อันนี้ชาวบ้านบอกเจ้าของบ้านเอารถไปจอดหน้าบ้านอีก
เอากลวยจราจรไปวางอีกเอาเสาปูนไปตั้งอีก
จนเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านเวลาต้องขับรถขี่รถผ่านหน้าบ้านหลังนี้ค่ะ อืม
แกเป็นคนอย่างนั้นแบบยังไงอะแกคือไม่ค่อยถูกกับใคร
ไม่ค่อยถูกกับใคร จะมีปัญหากับ ปัญหา หลายๆคน
คืออะไรฮะ ก็คือแบบยังไงอะคือ ทำถนนเหมือน ใช่ใช่
ประมาณนี้แหละ จุดเดียวเลย อืม คือหน้าบ้านเขาเนี่ยครับ อืม
มีเอาหินเอาอะไรมาลงแกก็ไม่ให้ลงนะครับ
แกตะโกนด่าครับบอกว่าไม่ไม่มีสิทธิ์ทำอืม
ยิงออกมาจากในบ้านครับยิงอะไรฮะยิงน่าจะเป็นอาวุธปืน
นี่นะคะก็ข้อมูลจากสองฝั่งนะคะ
แต่ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามภาพในกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าแจ้งความนะคะ
สพคลองหลวงนะคะเธอยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
นี่ค่ะแต่ว่าชาวบ้านก็ไปร้องเรียนเหมือนกัน
เจ้าของบ้านหลังนี้ก็เอาของมาวางกีดขวาง
การจราจรคนอื่นเขาเดือดร้อน
แต่ยังไงก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ก็จัดการให้ใช่ไหม
คุณพี่ในกล้องวงจรปิดก็จะไปทำแบบนั้นก็ไม่ได้

ถ้าถนนถนนอะไรพวกนี้มันก็เป็นพื้นที่ของทาง